ตามกันต่อเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะคะ
กลายเป็นว่าจากที่ยกกาดประมาณนึงตอนนี้

เพราะว่าเนื่องจากเรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามา
แล้วก็มีการรับคนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาด้วย
ตอนนี้เบื้องต้นผู้โดยสารประมาณสักสี่สิบคน

ถูกตรวจพบว่ามีไข้สูงนะคะ
โดยเที่ยวบินจากอียิปต์มีจำนวนคนไข้สูงมากที่สุดค่ะ

เพราะว่าทุกคนถูกแยกตัวออกมาแล้วก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว
โดยเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยนะคะเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรค
ก็ได้ตรวจคัดกรองชาวไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ

ปรากฏว่ามีคนที่เดินทางกลับมาเนี่ยมีไข้สูงถึงสี่สิบคนค่ะ
เที่ยวบินแรกมาจากอียิปต์นะคะ
ผู้โดยสารจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบคน

เจ้าหน้าที่ทำการตรวจคัดกรองแล้ว
พบผู้โดยสารคนไทยที่มีไข้สูง ยี่สิบเก้า คน
ก็ถือว่าเป็นเที่ยวบินที่มีผู้โดยสารที่มีไข้สูงมากที่สุดของวันค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลในทันที

เที่ยวบินที่สองจากสิงคโปร์มีผู้โดยสารหกสิบแปดคน
เจ้าหน้าที่ของสถานทูตสองคน
กรองแล้วมีผู้โดยสารคนไทยที่มีไข้สูงหกคน

ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
มีผู้โดยสาร สิบหก คนเข้าพักที่เป็นโรงแรมทางเลือก ซึ่ง
แต่ว่าต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองนะคะ

ตรวจคัดกรองแล้วไม่พบผู้โดยสารคนไทยที่มีไข้สูงนะคะ
ส่วนที่เหลือกักตัวที่โรงแรมทางเลือก สามสิบสี่ คนค่ะ
สุดท้ายเที่ยวบินที่สี่จากเกาหลีใต้
ผู้โดยสารจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน

มีคนไทยที่มีไข้สูงห้าคน